คุณผู้ชมครับน้องทั้งสองท่านเชื่อเรื่องเนื้อหอมไหม
เบนเจอร์เพศจบการศึกษาจะแต่งงาน
เขาบอกให้ระวังตัวให้ดีเนื้อจะหอมคนโบราณว่า
ไม่เชื่อนะ เชื่อค่ะ เชื่อไหม เคยเจอป่ะ
คนใกล้ตัวเคยเจอ ค่ะ อ่านั่น แหละ
พี่ปุ้ยผ่านเบนเจอร์เพศมาแล้วกี่ปีครับ
สองปีค่ะ สองปีแล้ว โกหกอย่างนั้นไปดูเรื่องนี้ดีกว่า
คนจะแต่งงานขี่บิ๊กไบท์มาจะกลับบ้านนะฮะ
ปรากฏว่าจะผ่านสี่แยกคุณผู้ชม
โอ้โห รถเขามามาเขาก็มาถูกของเขานะ
แต่ว่ามันไฟกระพริบเหลืองไงต่างคนต่างมาต่างคนต่างชนแบบนี้เลยฮะ

คือรถเก่งเขาก็ค่อยผ่านค่อยผ่าน
แต่บิ๊กไบท์มาเต็มเลยดอมเอ้ย
โอ้โหคนไปอยู่ตรงไหนน่ะน่ะลอยอะลอยอะ

คนซ้อนบิ๊กไบท์เนี่ยกระเด็นไปไกลเกือบยี่สิบเมตรครับ
จุดนี้เป็นสี่แยกถนนศรีศุกร์ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

สิบตรีพมรอุไรครับท่านอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นทหารอยู่ค่ายประจักษ์ศิลปาคม

ในสภาพมีแผลชะกันนะฮะ

ส่วนคนซ้อนท้ายเป็นผู้หญิงนอนห่างไปประมาณสักยี่สิบเมตร

ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายสุวัสดิ์อายุห้าสิบสี่ปี
ให้การบอกว่าเขาก็กำลังจะกลับบ้าน

ไฟกระพริบสีเหลืองแปลว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อมาถึงแยกให้ท่านชะลอ
เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วให้เคลื่อนรถออก
นี่คือความหมายของไฟกระพริบสีเหลืองนะฮะ
เขาก็ชะลอแล้วด้วยความระมัดระวัง
ก็สังเกตเนี่ยเขาก็ค่อยผ่านสี่แยกสี่แยกไป
ปรากฏว่าบิ๊กไบท์ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาด้วยความเร็วสูงมากพุ่งชนหน้ารถเขาอย่างแรง
ขณะที่เพื่อนของสิบตรีพมรเนี่ยนะครับ
ที่มาอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับเล่าบอกว่า
สิบตรีพมอยู่ในกลุ่มคนชื่นชอบบิ๊กไบท์ของอุดรธานีเขา
จะไปร่วมงานกลุ่มบิ๊กไบท์ที่สนามทุ่งศรีเมืองมา
ก่อนเกิดเหตุสิบตีพมรมีปากเสียงทะเลาะกับแฟน
จะแต่งงานอยู่สองสามเดือนนี่ไง เนี่ย จะแต่งงานอยู่สองสามเดือน

คงจัดแล้วล่ะการ์ดน่าจะพิมพ์แล้วล่ะ
ทำให้แฟนสาวเนี่ยแยกกลับไปก่อนทะเลาะกันไงนะครับ
ส่วนสิบตรีพมกำลังจะไปส่งเพื่อนผู้หญิง
ที่อยู่ในกลุ่มบิ๊กไบท์เนี่ยจนมาเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางแบบนี้ครับ

แล้วก็ขอให้ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยปลอดภัยด้วยครับ